ก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

อาทิตย์หน้าแต่ว่ามันต้องมีการเตรียมพร้อม

ดิฉันเห็นนะคุณทัศนัยนะเวลาอ่านข่าว
ทีนี้พวกแบบนี้คุณอินทุกทีเลย
ต้องเก็บสถิติว่ามันจะเป็นความน่าจะเป็นแบบไหน
แล้วที่ฉันเห็นคุณโพสต์ในเฟซบุ๊คประจำเลย

วันนี้มีอะไรมาฝากเหมือนกันมีมาฝากเหมือนกันมันเป็นอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัวเลขที่มัน
บังเอิญไปเหมือนกันพอดิบพอดีไปดูภาพกันก่อน
เป็นอุบัติเหตุดูนะฮะ ทะเบียนรถนะ

แปดสองแปดหนึ่ง นะเป็นรถจักรยานยนต์คันนี้นะ
ชนกับรถเก๋งคันสีแดงเนี่ย
ดสองหนึ่งแต่พอเออหนึ่งแปดสองแปดแต่พอรถมอเตอร์ไซค์มันชนแล้วมันก็พลิกคว่ำอยู่ใช่ไหม
เลขมันกลับกลายเป็นเหมือนกันไง มันก็กลายเป็นอะไรอะหนึ่งแปดสองแปดเหมือนกันไง

คือเวลาเรียงเลขเรียงมองกลับอะไรแบบนี้
มันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะรถจักรยานยนต์นะฮะไปชนกับรถเนี่ยรถสีแดงเขาไปชนกันเข้านะฮะ
ก็มีคนเจ็บนะฮะไม่มีคนเจ็บหนักเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าสิ่งที่มันหลายคนก็แปลกใจคือเอ๊ะทำไมมันเป็นอุบัติเหตุที่รถมันต่างที่ต่างทางมามาชนกัน
แล้วทะเบียนมันกลับไปตรงกันแบบนี้คล้ายกันทีเดียวนะฮะ
แล้วก็แน่นอนครับพอคนไปส่องดูก็ต้องจดซะถ่ายซะ
แล้วก็แคปชั่นว่างวดนี้เอายังไงดีอะไรจะบังเอิญขนาดนี้
หลายคนก็ไม่พลาดเก็บตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคงวดที่จะถึงนี้
เอออะไรนะหนึ่งแปดสองแปดกับแปดสองแปดหนึ่ง
พอกลับปุ๊บมันก็เหมือนกันเลย ใช่ อะคุณก่อนหน้านี้มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
หัวหน้าพักพลังไทยรักไทยแต่ที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ย
ไม่ใช่ของหัวหน้าพักพลังไทยรักไทยนะเป็นของเจ้าของร้าน
ที่เขาถูกรางวัลที่ห้ามาหลายต่อหลายงวด
เจ้าของร้านคนนี้คือคุณลุงสมเพียรพลเวียงคำอายุห้าสิบแปดปี
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองเขาก็เอามาให้นักข่าวดูค่ะ
เป็นโคตรเหล็กไหล โคตรเหล็กไหลเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะ
มีสององค์เนี่ยดูสิคะน้ำหนักองค์นึงเนี่ยประมาณองค์ละหนึ่งกิโลกรัม
ซึ่งทางเอ่อเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าผมเนี่ยนะครอบครองมาสัก ยี่สิบ ปีแล้ว
ได้มาจากพระอาจารย์ลายที่เดินทุดงไปพบเหล็กไหลในถ้ำที่มหาสารคาม
ทีนี้ก็เอามาให้กับคุณสมเพียรเก็บเอาไว้บูชา
ซึ่งเวลาผมบูชาเนี่ยผมจะบูชาด้วยน้ำผึ้ง
ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเป็นประจำทุกเดือน
พอผมบูชาเสร็จน้องนักข่าวเชื่อผมไหม
จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์คือจะมีก้อนเหล็กไหล
งอกออกมาเป็นสีเขียว มองไปเนี่ยจะเหมือนปีกแมลงทับอะค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่รับมาบูชาก็ทำมาค่าขายดีทำมาค่าขายขึ้น
แถมผมเนี่ยนะถูกรางวัลที่ห้ามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งเหล็กไหลก้อนนี้เนี่ยนะคะตัวคุณสมเพียรเขาก็ไม่ได้หวงนะ
ไม่ได้หวงหมายความว่าใครจะมาบูชาเนี่ยมาบูชาได้
จะมาศึกษาดูได้แต่พี่เขาก็ไม่ได้ขาย
ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้หวงจะมาเอาไปบูชากลับบ้านไปเนี่ยไม่ได้
มาศึกษาดูได้บอกสถานที่เลยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ร้านสมเพียรการยางอยู่ที่เลขที่ สามสิบเจ็ดทับสี่
หมู่สองตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชที่อยุธยานั่นเองค่ะ
บอกครบแบบนี้ระวังมิจฉาชีพระวังขโมยขโจรหน่อยนะ
เดี๋ยวเขาเข้าไปขโมยเอาเหล็กไหลไปนะ
ค่ะแต่เขาเชื่อไงว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบคิดไม่ดี

คือต้องเป็นคนแบบคิดดีเท่านั้นอันนี้พี่สมเพียรเขาบอกมา
แล้วก็ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวดด้วยนะคะ